อย่างหนึ่งว่าปีที่ผ่านมามีแต่เหตุการณ์หนักทั้งนั้นเลย

อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรือหลวงสุโขทัย
เรายังคงรอความหวังอยู่นะครับเพราะว่ากำลังพลยังคงสูญหายอยู่ห้านายคุณผู้ชม
ถึงแม้จะปีใหม่แล้วแต่ว่ายังคงค้นหากันอยู่

ยังคงค้นหากันอยู่ล่าสุดก็ต้องเพิ่มเติมอีกเจ็ดเกาะด้วยกัน
ท่ามกลางความหวังว่าจะพาทุกคนกลับบ้านให้ได้ครับ
เรื่องนี้ทางด้านของพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลนะครับ
ท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งแถลงข่าวความคืบหน้าในการค้นหากำลังพล
เรือหลวงสุโขทัยที่ยังคงสูญหายในขณะนี้
จากยอดกำลังพลทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านายรอดชีวิตเจ็ดสิบหกนาย
เสียชีวิต ตอนนี้ ยืนยัน ได้ ยี่สิบสี่ นายครับ สำหรับแผนการช่วยเหลือ ในวันนี้ก็
จำนวนนี้ระบุ ชื่อได้ ยี่สิบ สาม นาย ยังเป็นที่เดิมนะครับ
และมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือ
และอยู่ในกระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลหนึ่งนาย
ตัวเลขของผู้สูญหายตอนนี้ยังเป็นห้านายครับ
ส่วนแผนการค้นหานะครับในการเพิ่มการสำรวจพื้นที่ใต้น้ำ
ด้วยให้หน่วยซิล ยี่สิบแปด นาย นักประดาน้ำจากกรมสรรพาวุธทหารเรือ ห้าสิบสาม นาย
แล้วก็อาสาสมัครประดาน้ำทหารเรือดำน้ำสำรวจอีก
บริเวณเจ็ดเกาะในพื้นที่ชุมพร
ก็คืออ่าวมะขามเกาะละวะเกาะกะเกาะทองหลางเกาะแกรบเกาะกุลาเกาะลังกาจิว
เพราะคิดว่าคาดว่าหากร่างของผู้เสียชีวิตอิ่มน้ำ
น่าจะเกิดการระบายแก๊สออก
แล้วก็เป็นไปได้ว่าร่างเนี่ยอาจจะจมกลับลงไปใต้น้ำก็ได้

จากที่เขาลอยแล้วอิ่มน้ำเขาก็อาจจะจมลงไป
แล้วอาจจะมีถูกซัดไปตามแกะกล่องเกาะต่างที่เป็นเกาะแก่ต่างนี่นะ

ขณะที่บริเวณศูนย์อำนวยการตั้งอยู่ที่บริเวณท่ามเรือประจวบ
ก็ยังคงมีญาติของผู้สูญหาย
บางส่วนก็ยังคงปักหลักรอการกลับมาของคนในครอบครัว
ทำกลางความหวังความรอคอยปฏิหารต่าง
ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกันกับจาตรีโสพลวงสนิทหรือว่าจาเจมส์ครับ
หนึ่งในกำลังพลที่สูญหายก็ไปพูดคุยกับญาติญาตินะฮะ

ตอนนี้ครอบครัวต้องยอมรับว่ายังมีความหวัง
คุณพ่อบอกว่ายังมีความหวังและเฝ้ารอว่าลูกจะกลับมา
จะรอจนกว่าจะเจอลูกแต่ยอมรับลึกเนี่ย
พ่อก็เริ่มแบบไม่ไหวเหมือนกันก็เริ่มหวั่นไหวเหมือนกัน
เพราะว่าเวลาการค้นหามันก็ผ่านไปทุกวันทุกวันแบบนี้
ยิ่งปีใหม่มาแล้วทำให้คิดถึงลูกมากนะฮะปกติทุกปีครอบครัวจะรวมกัน
ฉลองปีใหม่กันแต่ปีนี้ไม่เหมือนทุกปี
ต้องมารอฟังข่าวอยู่ที่นี่นะครับ
ส่วนช่วงค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
ทางครอบครัวของจ่าเจมส์เองกว่า ยี่สิบ คน
ร่วมกันกับทางด้านของพลเรือโทพิชัยท่าน ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ก็เดินทางไปสวดมนต์ข้ามปีนะครับใส่ชุดขาวแบบนี้
ไปที่วัดห้วยทรายขาวที่อำเภอบางสะพานที่ประจวบ
ก็สวดมนต์ภาวนาขอให้การค้นหากำลังพลที่ศูนย์หายห้านาย
ประสบความสำเร็จในเร็ววันนะครับ
คุณแนนเป็นแฟนสาวของพลทหารจิมราวัฒน์ทูบหอม

แล้วมันขึ้นสองขีดหมายความว่า เขาตั้งคัน โอ้โห
ข้อความที่เขาลงคือแกบอกอยากมีลูกตอนนี้เขามาแล้วนะ

เขาบอกต่อถ้าแกยังอยู่แกต้องดีใจมากแน่เลย

โอ้โหแต่ว่าแน่นอนพลทหารจิมราวัตรเขาไม่อยู่แหละ

เขาไม่ได้รับรู้ว่าเขากำลังเป็นพ่อคน
นะก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจคุณแนน
แฟนสาวของพลทหารจิมราวัตรเป็นจำนวนมาก
เราเองก็ให้กำลังใจทุกครอบครัวด้วยนะครับ